น้องน้ำฝนชวีพรค่ะก็คือผู้ต้องหาเนี่ยแหละต้องใช้คำนี้

นะคะ ซึ่ง ใช่ นะคะหลังจากที่ออกมาแถลงข่าวไปแล้วนะคะ เขาถูกกล่าวหาหนักเลยนะเนี่ ย
วันก่อนค่ะก็เกิดกระแสตีกลับเหมือนกันนะคะ
หลายเรื่องค่ะทำให้น้ำฝนต้องออกมาโพสต์
ล่ายยาวเลยนะคะขอโทษค่ะไม่ว่าจะเป็นขอโทษนักข่าว
บายนะคะว่าจริงไม่ได้ตั้งใจจะมาแถลงก็ตกใจเหมือนกัน

เพราะว่าหลังจากที่เธอให้สัมภาษณ์พี่นิโค
ก็ออกมาพูดเหมือนกันนะคะว่าจริงแล้วเพิ่งเลิก
ไม่ได้ไม่ได้เลิกไปก่อนอันนี้สามเดือนอย่าง

น้ำฝนทวิพรจะว่าอย่างไรบ้าง
รวมไปถึงกระแสข่าวทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม

เพื่อต้องการเรียกเรตติ้งออกอีเวนต์หรือเปล่านะคะ

ก็มีการติดต่อกันค่ะก็ไลน์ไปหาค่ะ
ใช่ค่ะ พี่หนุ่มตอบกลับมาว่ายังไงบ้าง
ยังไม่ขอลงรายละเอียดค่ะ
เราก็อยากจะชี้แจงกับตัวพี่ ใช่ค่ะ
ก็อยากจะขอโทษ เขาแล้วก็ขอโทษทุกๆคน
ขอโทษพี่ๆสื่อขอโทษนักข่าวทุกท่านด้วยค่ะ

แล้วก็คำตอบคำพูดอาจจะแบบไม่ชัดเจน
เราไม่ได้สร้างกระแสคือเราก็มีงานของเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วโทรศัพท์มันก็หายไปจริง
ที่ฝนแจ้งไปวันนั้นนะคะ ใช่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
บางคนก็เอาไปเขียนในทางลบ บางคนก็เอาไปเขียนรักเราก็เขียนไปในทางบวก
มันก็บางอย่างก็ไม่อยากพูดอะไรมากค่ะ
จริงก็เห็นใจนะคะเพราะว่าเรื่องความรักอย่างที่บอกไม่เข้าใครออกใครนะคะ
แล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางตอนที่เขาคุยกันนะคะว่าจะยังไงบ้างนะคะ
ก็เป็นกำลังใจด้วยกันโอ้โหเพราะว่าน้องน้ำฝนก็เจอหนักมาก
บางคนก็บอกว่าหน้าไม่ตรงปกอีกนะคะเมาส์กันมาอีกนะคะ

เออก็สวยอยู่นะสวยก็แบบในทรงของนางงามนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์แรงอย่าเพิ่งไปว่ากันแรงให้มันเจ็บช้ำน้ำใจนะ
เพราะว่าสาวคุณน้ำฝนก็ออกมาแล้วบอกว่าเออเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆนะ คะ ค่ะอา